สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ

ของใหม่ เฮ้ย
นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลย
บอกแล้วใช่ไหมอย่าไปกินใบกระท่อมก่อนเข้ารายการทำไมคุณไม่ไม่ฟังผมเลยจูด้ง บ้าคลั่งมากเลยค่ะ รู้ทันอะ แต่คุณคุณตกใจอะไรครับ
ห้าจี โอ้โห บอกเลยใหม่สุด แล้วพับได้ด้วยแบบนี้ ถ้าใครอยากได้เออ ส่งไลน์เข้ามาคุณผู้ชมครับ
ที่ไลน์แอดไทยรัฐทีวีแล้วตอบคำถามหน่อยว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุดเพราะอะไรนะครับ
อย่าลืมใช่ คำถามง่าย
ให้เวลาก็คือสองอาทิตย์ ใช่ ยาวกันไปเลยนะคะบอกกันง่ายแล้วกัน
อากาศบ้านเรามันมีร้อนมีหนาวมีฝนแล้วคุณน่ะ ชอบแบบไหน ครับก็แล้วแต่ฝนตกเขาก็ให้กางร่ม เออ
ถ้าหนาวลมก็ให้ห่มผ้าแต่ถ้าป่วยไข้ก็ให้ทานยาแต่ที่บอกนะไม่ใช่เป็นหมอหรอกนะ
แต่เป็นห่วง ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง สาท่องมา ได้อยู่ถือว่าได้อยู่
ยังไงส่งข้อความกันเข้ามาเยอะเยอะนะคะ แต่เห็นว่าช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนจริงเลยนะ
คือทางอุตุเนี่ยเขาก็มีประกาศออกมามากมายหลายฉบับเห็นล่าสุดคุณชิสา ฉบับที่สี่แล้วค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าสภาพอากาศมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เราข้ามฉบับสามไปเลย แล้วไปฉบับสี่กันดีกว่าคุณ ชิสาเออ ฉบับ
นี่คือประกาศช่วงตีห้าของเช้าวันนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะจะมีมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้บ้านเราจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งนะคะในช่วงวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคุณชนะคุณจูด้ง อุณหภูมิจะลดลงค่ะ ลมก็จะแรงขึ้นนะคะโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย ยังไง โอ้
อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสเริ่มหนาวแล้วไง ภาคกลางก็จะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ ครับ
ดังนั้นก็อยากจะเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงป้องกันการเจ็บป่วยนะ
นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้มันคือปลายฝนต้นหนาวแล้วใช่ไหมคุณชิสา
ใช่ค่ะปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยแต่ภาคใต้ที่เขาบอกว่าฝนแปดแดดสี่

คือมันก็เป็นปกติอยู่แล้วในทุกๆปีของทุกซีซั่นทุกฤดูกาล
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยทางภาคใต้เขาจะฝนตกหนักหน่อย
จริงค่ะเป็นช่วงมรสุมของเขาเพราะฉะนั้นคลื่นก็จะสูงประมาณสักเมตรถึงสองเมตร
ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่สิบสี่ตุลาคม
ดังนั้นเราก็เตือนแล้วกันนะคะใครอยู่พื้นที่ไหนให้ระมัดระวังสภาพอากาศแปรปรวน
โดยเฉพาะต้องเตือนคนที่อยู่พื้นที่ริมน้ำด้วย
พื้นที่รุ่มต่างอาจจะเกิดน้ำท่วมนะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ผมว่าก็ต้องไปดูในหลากหลายพื้นที่ตอนนี้

อย่างที่จังหวัดอายุทยาค่ะคุณจูด้งคุณผู้ชมคุณชนะค่ะ
ตอนนี้นะคะหลายพื้นที่เนี่ยโอ้ยอยู่บ้านกันไม่ได้
ต้องขนข้าวขนของออกเพราะน้ำท่วมบ้านค่ะ
อะดูความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องกันหน่อย
นี่ดูแล้วไม่เหลือสภาพเลยนะว่าแต่ก่อนเคยเป็นบ้านเรือนตรงเนี้ย
นั่นน่ะสิแล้วอยู่กันตรงไหนก่อนเดือดร้อนกันไปทั่วหน้าเลยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้คืออำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เขาเป็นพื้นที่ชุมชนริมน้ำที่ตำบลวัดยมนะน้ำท่วมสูงสองเมตรอะค่ะ
ชาวบ้านคนหนึ่งคือพี่สมชัยวัยภาคีเนี่ยนะคะเขาบอกบ้านเขาถูกน้ำท่วมสูงอะ
ตอนนี้อยู่กันห้าคนนะคะเด็กก็มีด้วยเหมือนกัน
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น ค่ะ ก็เลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เออส่วนเรื่องของความลำบากยากเข็ญที่สุดเลย น่า สงสาร อันตรายนะเนี่ย
ก็คือเรื่องของการเข้าห้องน้ำห้องน้ำที่บ้านเนี่ยใช้งานไม่ได้เนอะจะไปเข้ายังไงถูกไหม
ทุกวันนี้ก็เลยต้องพายเรือออกไปใช้ห้องน้ำที่โรงเรียนหรือวัดนั่นเอง
โหลำบากมาก ปวดทีต้องเผื่อเวลาล่วงหน้านะคะ ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านแป้ง ครับ
เดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะชาวบ้านที่มีอาชีพค้าขาย
ก็ต้องขนเข้าของไปวางขายกันริมถนนคือย้ายร้านย้ายบ้านนะคุณช
เนี่ยเหมือนมาตั้งร้านชั่วคราวก็คือขายพวกลูกชิ้นทอดตรงนี้
สู้กันไปเนอะสถานการณ์เป็นยังไงแต่ว่าทำมาหากินก็สำคัญ
ก็ต้องปรับตัวกันไปส่วนเรื่องของการใช้ห้องน้ำอันนี้สำคัญเนาะ
เออก็ไปพึ่งอาศัยทางอบตนะคะเขาก็สร้างเอาไว้ให้ริมถนนริมทาง
เพื่อเป็นการอยู่กันไปก่อนในช่วงของการรอน้ำท่วมรอน้ำท่วมลดลงแน่นอน
อายุทยาก็เดือดร้อนจริงอย่างนี้เดี๋ยวทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ก็คือไทยรัฐกรุ๊ปนั่นแหละจะลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนกันด้วย
วันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ใช่ครับอะยังอยู่กันที่อยุธยาเรือขนทรายลำนี้ครับ
โอ้โหเจอคลื่นน้ำที่แรงมากงานนี้จะสามารถฝ่าไปได้ไหมไปดูพร้อมกันครับ
โอ้โ ห โอ้ นี่ฮะที่เห็นอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าสู้ชีวิตสุดๆเลยคุณผู้ชม
อันนี้โชคดีนะที่มีเรือลำเล็กเนี่ยมาช่วยลากด้วยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเธอจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยว
แรงมากครับซึ่งคนขับเรือเองเนี่ยก็พยายามหมุนพวงมาลัย
แล้วพวงมาลัยเรือเนี่ยมันหมุนยากนะมันต้องหมุนหลายรอบมันไม่เหมือนพวงมาลัยรถที่สามารถแบบหมุนรอบเดียวแล้วมันเลี้ยวได้เลย
อันนี้มันยากนะฮะแต่ว่าคนขับเรือก็สามารถนะฮะเข้าไปแล้วก็หมุนเรือเข้าไปที่ย่านคุ้งน้ำจนสำเร็จ
งานนี้ต้องหูแสดงความดีใจเลยว่าในที่สุดเนี่ยสามารถที่จะบังคับเรือให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายใดๆเลยนะฮะ
มันไหลมากับเรือเนี่ยมันไม่ได้ตีโค้งตามร่องน้ำนะ
จริงค่ะเราก็ต้องอาศัยทิศทางนะคะ
การวางแผนว่าถ้าเราเลี้ยวตรงนี้แล้วมันจะไปตีโค้งตรงไหน
ไม่ง่ายเหมือนที่คุณจูด้งบอกจริงแล้วยิ่งน้ำเชี่ยวแบบนี้ด้วยต้องอาศัยทักษะอย่างมากนะคะ
ก็ต้องชื่นชมคนขับเรือเนอะนะคะมีความเชี่ยวชาญจนทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยปลอด
ดึงเข้ามาไม่ได้แล้วมันจะไปชนกับบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำไงครับ
ที่มักจะส่งเข้ามาแล้วก็บอกกับเราว่าสามารถกู้เงินได้ในวงเงินที่ระดับแสนเลยนะครับ
คือพอเห็นวงเงินคนที่เขามีความจำเป็นต้องหมุนเงินพ่อค้าแม่ขาย
เห็นวงเงินแบบนี้แล้วตาลุกวาว เหมือนกับมีช่องทางให้กับเราใช่ไหม
เออแต่เนี่ยไม่ใช่ระดับแสนแล้วนะนี่ยื่นให้กู้ถึงสามล้านบาทเลย
เยอะมหาศาล โอ้โหแค่จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์มุกเดิมอีกแล้วไอ้จิ้มลิงก์น้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ไปเนี่ย
โดนกันมานักต่อนักนะโดนอะไรโดนขโมยข้อมูลครับเพราะมันจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้คุณเนี่ยนะ
กรอกชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขที่บัญชีเท่านั้นแหละครับจบปึ้งเลยฮะ
เวลากรอกเข้าไปแล้วเนี่ยพวกแฮคเกอร์นั่นแหละฮะโจรกรรมทางไซเบอร์นะ
มันจะไปเจาะเอาข้อมูลเผลอไปแอบโอนเงินในธนาคารของคุณจนหมดเกลี้ยง
มันก็มีมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องมาฝากเตือนกัน
ล่าสุดอันนี้เนี่ย โดนแอบอ้างว่ามาจากธนาคารกรุงไทย
ทางธนาคารกรุงไทยก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะครับ
และถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรประการใดก็โทรไปสอบถามอย่างที่เราขึ้นหน้าจอไปนะครับ

แต่พูดถึงเรื่องจิ้มเมื่อเย็นผมก็จิ้มเหมือนกัน

จิ้มจุ่มอร่อยดีจังเลยอันนี้อันนี้คือฝากเตือนเพื่ออะไรครับ

ถ้าจิ้มจุ่มมากเกินไปอาจจะเสียตังค์มาก

เขาต้องทำแหละเขาดูแลคนที่บ้านไงคุณชนะ
ไปดูเรื่องวุ่นวายของผัวเมียคู่นี้กันหน่อยนะ

เอาจอบเนี่ยไปทำลายข้าวของแล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านกันอีก

ไปหาหมอกันสิ

เกิดเหตุวุ่นวายโกลาหลแบบนี้
ญาติเนี่ยต้องแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มคนผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย

เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่หมู่แปดตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
ตอนแรกตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งมาบอกว่านายโฉอายุสามสิบเก้าปีเมาอารวาส

ก็เลยนำกำลังไปที่จุดเกิดเหตุแล้วไปพูดคุยเจรจากับนายโฉ

แต่พอตำรวจบอกว่าต้องไปโรงพักเพราะมีคนแจ้งความมา
นายโฉรู้ดังนั้นเนี่ยท่าทีเปลี่ยนเลยค่ะ
ก็ขัดขืนไม่อยากให้ตำรวจมาจับกลุ่ม
แต่ตำรวจบอกไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ก็ต้องจับกลุ่มตัวในที่สุด
ก็ต้องล็อกกุญแจมือแล้วก็นำขึ้นรถไปอย่างที่เห็น

ตำรวจต้องนั่งคุมด้วยนะเพราะท่าทีเหมือนกับอารวาสนะคะ

ค่ะถามเขาถามว่าวันนี้ดื่มมาไหม
โฉวันนี้ดื่มมาเปล่าโฉ
โชว์ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยจะปกติ

บอกวันนี้ไม่เมาไม่ได้กินเหล้าเลย
ไม่ได้เมาไม่ได้กินเหล้า

อันนี้ก็เป็นคำตอบของคุณชนะเองนะ
ท่าทางเขาก็ดูไม่ค่อยปกติแล้วที่สำคัญใบหน้าเห็นไหม

เจ้าตัวบอกรอยที่ได้มาเนี่ยก็คือมาจากการทะเลาะกับเมีย
เมียให้แผลนี่มาเป็นที่ระลึกว่าอย่างนั้น
เขาก็เลยรู้สึกหงุดหงิดโมโหทำอะไรไม่ได้ก็เลยอะ

เดือดร้อนกันไปหมดเดือดร้อนไปถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกปกตินะในโฉเนี่ยมักจะกินเหล้าเมาอารวาสกับเมียแบบนี้เป็นประจำ
แต่ครั้งนี้เมาแล้วตีเมียไม่พอค่ะ
ยังไปอารวาสบ้านญาติค่ะ

แล้วใช้จอบจะไปไล่ตีญาติญาติอีก
ผู้ใหญ่บ้านมาเห็นก็เลยรีบมาปรามแต่สุดท้ายไม่ฟังสิคะ
ต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มเพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุหนักกว่าเดิมอีก
นั่นไงก็เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมจะดีกว่า
ใช่ค่ะในปัญหาเรื่องเล็กภายในครอบครัวก็กลายเป็นปัญหาบานปลายยังไงก็ต้องควบคุมดูแลกันเนาะ

แต่ว่าผัวเมียคู่นี้เนี่ยเขาไปทานก๋วยเตี๋ยวครับ
เสร็จแล้วทางด้านผัวบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วขอไปฉี่หน่อย

แต่อยู่ผัวหายไปครับเอ้าหายไปไหนครับเนี่ย

ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยโหเมียออกตามหาให้วุ่นเลย
เนี่ยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยแล้วเขาช่วยกัน
ลงพื้นที่ไปตามหานายทองภูลสมดี
อายุหกสิบสองปีครับชาวบ้านในพื้นที่
ภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าสามีเนี่ยหายไปหายไปในป่าข้างทางครับ
พื้นที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีหายไปเมื่อไหร่เมื่อบ่ายของวันที่เก้าตุลาคมครับ
โดยภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากทำบุญ
ที่จังหวัดนครพนมพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยนะเสร็จแล้วสั่งมาสองชามอา
แต่ยังไม่ทันได้กินเลยครับสามีบอกโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เมียจ๋าขอไปฉี่หน่อยไปฉี่ใกล้นี่แหละ
ป่าข้างทาง เอ้าแต่อยู่ๆหายไปเฉยเลยครับ ครับ
โอ้โหไม่ยอมกลับมาเส้นก๋วยเตี๋ยวอืดหมดแล้ว

ผิดปกติมันเขาหายไปไหนนะฮะ
ภรรยาก็เลยตามหาเดินเดินอุ้ยหาไม่เจอ
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนี่ครับ
ซึ่งหลังจากที่ทีมกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันตามหาอยู่นานเลย
เกือบสามชั่วโมงนะหายไปไหนเนี่ย ยังไง

นายทองภูลอยู่ดีก็เดินออกมาพร้อมบอกว่า
เขาเจอชายแปลกหน้า เออ
คนมาชวนไปเที่ยวงานออกพรรษา

ใช่เขาก็เลยเดินตามไปเรื่อยครับ
แล้วระหว่างทางเดินเนี่ยมันเป็นถนนดินลูกรังนะ
แล้วก็จนกระทั่งไปเจอบ้านหลังหนึ่งสวยงามมาก
สวยด้วยเหรอ สวยด้วยแล้วก็นั่งคุยกันอยู่นานเลยครับ เหรอ

เสร็จแล้วคุยนานเกินไปเขาบอกโอ้ยคิดถึงภรรยาจัง

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะนางทองภูลเนี่ย
อาจจะถูกผีบังตาหรือเปล่า
เออแต่ก็ยังมีบุญนะสามารถได้กลับมาได้ก่อนค่ำ
คืออย่างนี้นะหายไปนานแล้วไปกับใครก็ไม่รู้
แล้วไปเจออะไรที่มันแปลกประหลาด
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อว่าเอ๊ะ
โดนผีพาไปหรือเปล่า โดนบางสิ่งบางอย่างบังตาไม่ให้คนอื่นเขาเห็น ใช่
ก็น่าขนลุกเหมือนกันหลังจากนี้คงต้องไปทำบุญนะเรียกขวัญหน่อยไหม
แล้วหลังจากนี้ที่สำคัญจะไปไหนก็ต้องบอกเมียด้วย
สมมุติคุณจูด้งถ้าหายไปเมียคุณจะตามไหม
ตามครับ เพราะว่า รักเหรอ ตามกลับบ้านเหรอ?
ใช่ตามครับเพราะรักที่ร้านคาราโอเกะ
อุ๊ยตายแล้วแหม่นไงทุกคนาทับมาทำไมไม่เล่นตามที่ร้านคลาโอเคลานำมาล่ะ
ฟ้องร้องทางกฎหมายเลิกลากันได้ด้วยนะครับ มันใหญ่ขนาด
ลีฟกันได้ ร่วมหลับนอนก็คือทำกิจกรรมระหว่างสามีภรรยา
นั่นแหละครับเขาบอกว่า สามารถยื่นฟ้องหย่าได้
อะไรจะขนาดนั้นโอ้โหเอาเอามันมีเรื่องของข้อกฎหมายต่างนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของ กฎหมายตามมาตรานั้นมาตรานี้ผมไม่อยากพูดเลย
ถ้าพูดไปเดี๋ยวอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่าไปดูเอาเองในโพสต์นั้น
เรื่องของดีเทลรายละเอียดแต่ที่มาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่อะไร
ทุกคู่ที่มีปัญหาในเรื่องลักษณะแบบนี้ผมว่าอย่างแรกอย่าไปอย่าเพิ่งไปนึกถึงข้อกฎหมาย
คุยกันก่อน คุยกันก่อนสิไม่ใช่อยู่เธอไม่ทำการบ้านเหรอ
เธอรู้ไหมมีข้อกฎหมายแบบนี้ออกมาเดี๋ยวฉันฟ้องเธอได้นะ
มันกลายเป็นว่ามันจะจูนกันไม่ติดเดี๋ยวมันจะต่อกันไม่ติด
คุยกันก่อนค่อยพูดค่อยคุย เผื่อมีทางออกอย่างอื่น
งั้นเดี๋ยวไปฟ้องร้องกันมันก็จะบานไปไปกันใหญ่
ให้มองแบบนี้ว่าไอ้ข้อกฎหมายแบบนี้ น่าจะเป็นทางออกสุดท้าย
ถ้ามันหาทางออกไม่ได้แล้วจริง ใช่ไหม ค่ะ
คือบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องแสดงความรักแบบนี้
แล้วมองว่าเป็นเรื่องสำคัญก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อมันไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงกัน
ก็อาจจะต้องหาทางออกถูกไหม
ความรักเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง ระเบียงก็ได้
จะบอกว่าความรักมันไม่ใช่แค่อย่างนี้
เท็จนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ

คุณพ่อสามารถช่วยเหลือลูกสาวให้รอดได้นะครับ

เคยติดคอมานี่คือสองครั้งแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณพ่อกับคุณแม่เขาเล่าว่า
เพราะว่าน้องฟ้าใสเนี่ยเคยติดคอแบบนี้มาแล้วสองครั้งนะครับ

ใช่ครั้งแรกคือตอนสองขวบเอาฝาขวดน้ำดื่มเนี่ยเข้าไปอม
แล้วอยู่มันหลุดเข้าไปหลอดลมนะฮะตอนนั้นช่วยออกมาได้
ดีนะเอาออกมาได้ตอนนั้นอันตรายกว่ารอบนี้อีกนะ

ต่อไปถ้ารู้ว่าลูกของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในวัยเรียนรู้
ชอบหยิบนู่นหยิบนี่มาต้องจับตาให้ดีเนาะ

เคยลูกชายดิฉันขวบหนึ่งวันนี้พอดี
กำลังหัดเดินพอหัดเดินต่อแตะไปเปิดตู้เย็น
เปิดตู้เย็นเข้าไปค้นอาหารกับพี่

กลีบทุเรียนนะ ที่แกะแล้วอะเอาเข้าปากจ้า แล้วสักพักที่ดิฉันหัวเราะไม่ใช่อะไร
น้องคายออกได้แต่จังหวะนั้นคือกลิ่นอายกระเทียมอะมันเผ็ดไหม
ขนาดผู้ใหญ่อย่างเรายังรู้สึกมันแสบร้อนใช่ไหมเท่านั้นแหละร้องจ้าเลยค่ะ
เอาดีไปเจอกระเทียม ใช่ไหมเออไม่งั้นเราก็ไปเจออย่างอื่นแล้วยุ่งเลย ใช่ไหมทำไม
เจออะไร เจอพริกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าอย่างว่าเด็กต้องสอดส่องดูแลให้ดีจริงนะคะฝากกันตรงนี้เนาะ
ไปดูเรื่องระทึกบนท้องถนนกันบ้างดีกว่านะครับมีคนคนหนึ่งเขาขับรถไปตามเส้นทางอยู่ดี
วิภาวดีหน้าไทยรัฐของเรานี่แหละครับอยู่เกิดเหตุประหลาดฮะ
คือมีคนหนึ่งปั่นจักรยานมาไม่รู้โผล่มาจากไหน เอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆปาใส่หน้ารถเขาเฉยเลยครับ เออ

ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อหนุ่มคนนี้ที่ปั่นจักรยานเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไง
คุณดูก่อนนะคนนี้เขาขับรถมาดี ค่ะ
ตามทางปกติอยู่มาเจอกับจักรยานคันนี้
แล้วนี่ปลาปลาหินใส่เลย โอ้โห ก็ต้องตามสิครับรถมันเสียหายถูกไหม
คือจะตามมาเพื่อพูดคุยกัน แต่ไม่คุยอะเอาปั่นอย่างเดียว เอาปั่นต่อด้วยเนี่ยดูสิค่ะ อืม
แล้วปั่นต่อปั่นไปเรื่อยๆนี่นี่ดูดูดูเร่งเครื่องอัดในตัดแล้ว รถคันนี้ก็พยายามตามนะ โอ้ ใช่
แต่หนุ่มคนนี้ไม่ยอมหยุดฮะ ปาดอย่างนี้แล้วอันตรายมากจังหวะนี้คือปาดออกขวาสุด ปาดหน้าไปเลย
เพื่อที่จะหนีไปอีกเลนหนึ่งเลย ยังเคราะห์ดีไม่โดนชนโดนเสยไปนะ แต่คนที่โชคไม่ดีเลย โอ๊ย นั่นน่ะสิ
ก็คือคนที่ขับรถคันนี้มาคุณเห็นไหมก้อนหินก้อนเบลอ ยังอยู่ซ้ายอยู่เลยครับตรงนั้นนะฮะ ยังหลักฐานอยู่ตรงหน้า
โอ้โหตอนนี้นะครับผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ได้นำภาพนี้ไปแจ้งความกับทางตำรวจแล้ว
แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วด้วยเดี๋ยวก็คงจะให้คุณตำรวจเนี่ยไปตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีเพราะ เราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าคนที่เขา ปาก้อนหินมาเนี่ยเ ป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าอืม เออ
เพราะไอ้ถนนสายเนี่ยคุณเล่นปั่นจักรยานเข้าไปเนี่ยอันตรายมากนะ แล้วไปอยู่ เลนขวา อย่างนั้นน่ะ เพราะว่ามันถนนหลาย เลน
ใช่ น่าคิดนะคนปกติ ไม่น่าจะปั่นเข้าไปในเลนนั้น ถูก เออ
เพราะฉะนั้นต้องตามตัวให้ได้จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครเข้า
ใช่ค่ะดูคลิปนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะใครหิวแล้วยกมือขึ้นอืม
หิวตลอดเวลา จะพาหนุ่มและคุณผู้ชมนะคะไปทานข้าวขาหมู
บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยเด็ดอร่อยมากเลยนะคะชื่อว่าร้านขาหมูแจงโกะ
จะอยู่ที่ไหนอร่อยอย่างไรติดตามกันในช่วงสบัดรอบกรุง
มีทั้งหมูกรอบแล้วก็มีทั้งพวกเมนูก๋วยเตี๋ยว
เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลกันตรงนี้ค่ะ
ร้านนี้คือขาหมูแจงโกะนะอยู่ที่ถนนเจริญราชพระรามสามกรุงเทพนี่เอง

ขาหมูทอดหมูกรอบและอีกมากมายหลากหลายเมนู
เรียกว่าถูกใจคนชอบหมูอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วดูเขาลาดขาหมู แล้ว
เนี่ยค่ะมีคะน้าที่ลวกกำลังดีแล้วเนื้อ นุ่มๆเด้งๆแบบนี้จัดเสิร์ฟมาโอ้โฮละลายในปากเลยทีเดียว เออ ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ
หรือใครชอบกินแบบพวกคากินะคุณก็จะได้คอลลาเจลเด้งๆอร่อย

ถูกใจถูกใจโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วอดรนทนไม่ไหวคุณลองตามไปดูแล้วกันนะคะ
ก็จะสั่งข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวหมูกรอบแล้วก็ทิ้งท้ายด้วย เกาเหลาสักถ้วยหนึ่ง แน่น ด้วย โอ้ยมาเป็น
เลยทีเดียวนะยังไงถ้าใครอยากจะตามไปดูอีกนะเข้าไปในเพจนี้ได้เลยนะคะ
เลยอะไรเด้งแบบนี้นะครับ

แต่ว่าพาไปดูแม่ลูกคู่นี้
คุณลูกเนี่ยบอกแม่อยากกินหมูทอด

สกิดยิ้ม
แม่มีอะไร

เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยแข็งกระโป๊กกระโป๊ก
ปากนะ กูไม่ทำกูไม่ทำ

ไปอย่างนั้นแหละโมโห อย่างนี้อย่างนี้แต่อย่างนั้น นี่คือความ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
แม่ลูกครับคุณลูกท่านนี้เขาระบายถึงคุณแม่ที่ไม่สนใจตัวเองจะระบายว่าอะไรไปดูครับ
โหแม่แม่ลำเอียงอะ แม่

หาเห็บให้หมาไม่ยอมหาเห่าให้หนู

ไม่ต้องรอให้แม่มาหาเห่าบนหัวหนูหรอก
เออก็หนูอยากจะให้แม่เอาอกเอาใจบ้างที่หมาแม่ ด้วยอะ ไม่คันหัวหนู

มันจะเริ่มต้นจากการที่ผู้หญิงเป็นก่อน

ทีนี้ล่ะโอ้โหเต็มหัวกันทั้งห้องเลย
แล้วตอนกลับมาโรงเรียนนะก็ต้องมาแบบพอกหัวกัน
สมัยดิฉันนี่คือใช้ใบน้อยหนาใบมะขามตำ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปหาปลาในพื้นที่ที่มันแห้งแรง
ไม่คิดว่ามันจะมีปลาอยู่ในนี้
แต่มันมีจริงว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

ได้คู่กัดสะบัดข่าว
ยังมีเวลาอีกเยอะนะที่จะร่วมสนุกกัน

ของที่เราจะแจกให้มันดีมากใช่ไหมจูด้ง
กับคำถามที่ว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุดและเพราะอะไร
วันนี้ก็แนะนำแล้วกันอย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์

ข้อความคุณอาโอบอกชอบน้ำฝนชอบหน้าฝน
เพราะว่าชอบฟังเสียงเม็ดสายฝนที่ตกที่หน้าตา
ชอบหน้าฝนนะฝนธนสุนทรนี่สวยมากแล้วเสียงดีด้วย

กำลังจะร้องเพลงคนใจอ่อน
แต่ก่อนแต่ไรไม่กินไส้อ่อน
มันไม่ใช่กระสือแหมก็สนุกสนานกันไป
ส่งข้อความกันเข้ามาได้แล้วก็ลุ้นรับโทรศัพท์ไปนะคะ
แต่ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าแหลงของประเทศจีนกันหน่อย
แต่ชาวนาเขาก็สามารถจับปลาจากทะเลสาบนี้ได้ค่ะ

แล้วคุณเชื่อไหมว่ามันมีปลาอยู่ในนี้
ใครจะไปเชื่อตรงนี้มันคือทะเลสาบเหรอ
ใช่ค่ะแล้วค่ะดูนะคะปลาเนี่ยมันฝังตัวอยู่ในดิน

ชาวนาชาวบ้านชาวประมงก็เลยมาจับปลาที่มันซ่อนอยู่ใน

เอากระสอบมาบางคนก็เอากระมังบางคนเอาถังมาใส่
แล้ววิธีการจับก็คือง่ายค่ะคุณจูด้งคุณชนะ
เอามือนี่แหละมือเปล่าสองมือเรานี่แหละ
ล้วงไปเลยแล้วก็จับมันขึ้นมาได้อย่างง่ายดายค่ะ

จริง เราก็จะเจออะไรรู้ไหมพวกปลาช่อนปลาดุกที่มันซ่อนอยู่ในนั้น จริงค่ะ
บอกว่านี่เป็นการจับปลาช่วงฤดูแล้งที่ทะเลสาบโปหยางในมณฑลเจียงซีทางภาคตะวันออกของจีนนะคะ
จริงแล้วทะเลสาปแห่งนี้น่าจะเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์
รองรับน้ำจากแม่น้ำแยงซี
แต่ว่าปีนี้ค่ะประสบภัยแรงรุนแรงเกิดคลื่นความร้อนสูงสุดในรอบเจ็ดสิบปีค่ะ
ก็เลยทำให้ทะเลสาบมันแห้งเหือดจนกระทั่งกลายเป็นพื้นที่แตกระแหงแบบนี้
แต่ว่ามันก็ยังคงมีปลาน้ำจืดสายพันธุ์ต่างอาศัยอยู่
มันก็คือไปซุกซ่อนคล้ายว่าเป็นปลาจำศีลอยู่ในโครน
สุดท้ายก็อาจจะต้องจับมันมาแบบนี้นะคะ

อย่าเพิ่งขายของยังไม่ถึงเวลา

คุณผู้ชมครับเราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับทางไทยรัฐกรุ๊ปของเราครับ
จัดโครงการทานใจไทยรัฐนำทีมมาโดยผู้บริหารผู้ประกาศข่าวนะครับ
และพนักงานในเครือร่วมกันช่วยกันมาแบบนี้ ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเลยนะครับที่จะแพ็คของเพื่อไปส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แล้วก็ยังไปรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้นี่แหละ อะจากสถานการณ์นะครับ ครับ
ก็คือฝนตกหนักน้ำท่วมสูงนะฮะในหลายจังหวัด
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ

คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
รวมไปถึงอีกหนึ่งท่านก็คือคุณ
จิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
และคุณธนวลัยวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์

หลายคนเลยคุณเห็นข้างหน้าไหมคุณเบิร์ตน้องใบตอ
ผมเดินข้างหลังต้อยอยู่นะฮะ

ไปกันมากมายหลายคนไปร่วมด้วยช่วยกันแพ็กถุงยางชีพ
นี่เราไม่ได้ไปเอาของก่อนนะเราไปช่วยกันนะ
ไปช่วยแพ็กถุงยังชีพนี่คุณดาวสุภาษาคุณจูด้งก็มี

แล้วก็พี่ทางไทยรัฐกรุ๊ปทุกท่านด้วยนะคะ

คุณจูด้งทางผู้บริหารเขาก็ร่วมด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ โดยการแพ็คถุงครั้งนี้เนี่ย
พนักงานและในเครือนะครับได้ร่วมกันนำสิ่งของจำเป็นต่างๆ
ใส่ลงในถุงสีขาวแบบนี้ครับ
สกรีนโลโก้ไทยรัฐทีวีเขียนว่าทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมครับ
โดยมีนักร้องชื่อดังอย่างคุณฝนธนสุนทรมาร่วมแพ็คของด้วยนะครับ

ส่วนทางคุณวัชระวัชรพลผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยนะคะ

เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้ค่ะ
รวมถึงเห็นประชาชนคนไทยจำนวนนึงได้รับผลกระทบ
ก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะเป็นกำลังใจ
และเป็นอีกแรงหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องทุกคน
ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปผ่านโครงการทานใจไทยรัฐค่ะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบาก

ที่ประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบนะครับ
ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
อีกหนึ่งท่านนะฮะสวยใสน้ำใจงาม
คุณจิตสุภาวัชรพลท่านก็กล่าวว่าในการ
แพ็กถุงยังชีพในครั้งนี้ทุกคนมาด้วยใจนะ
แล้วก็มาช่วยกันเนี่ยหลังจากแพ็คเสร็จแล้ว

เริ่มต้นใดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปครับ
เราก็ขอความร่วมมือเนาะแล้วก็เกณฑ์กำลังคนมา
ซึ่งทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง
ที่จังหวัดอยุธยาที่อำเภอบางบานค่ะ
นี่ครับทางด้านคุณธนวลัยวัชรพล

ขอส่งกำลังใจกับพี่น้องทุกคน
ที่กำลังประสบความยากลำบากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันครับ

ที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ

ยังมีนักร้องชื่อดังและพิธีกร

วันนี้ก็เลยมาร่วมแรงร่วมใจแพ็กถุงยางชีพค่ะ
ก็ถือว่าอยากจะให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
วันนี้นะคะได้มาร่วมโครงการทานใจไทยรัฐนะคะ

แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ

ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ

พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ
อย่างที่บอกนะครับจะไปยังที่แรกก็คือบางบานนะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูก่อน
ว่าที่อื่นอะไรยังไงเรามีความสามารถพอจะเข้าถึงไหม
ยังสามารถเข้าไปมอบถุงยังชีพได้อีกหรือเปล่า

การที่เราจะเข้าไปยังจุดต่างๆที่เป็นพื้นที่ประสบภัยเนี่ย ครับ

สามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับ
ก็มีหลายพื้นที่นอกจากอายุทยาแล้วตอนนี้อุบลก็หนักเหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูการสระผมกันหน่อย
ถามว่าทำไมต้องดูการสระผม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันใช่การสระผมจริงหรือเปล่า
มันยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาดูเรื่องของการเข้าร้านทำผมเพื่อไปสระผมกันหน่อยคุณจะเข้าไหม

แต่ถ้าสระผมแบบนี้ถามคำจะเอาไหม เอาไหมล่ะอย่างเงี้ย โอ้ยอันนี้คือสระผมแถมล้าง
ก็หยุมหัว หยุมหัวอย่างเดียวไม่พอหยุมหน้าด้วย ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า นี่ แค่ตอนสระนะ ไม่นึกถึงตอนล้างบ้างเหรอ โอ้โห ไม่ล้างไม่ ล้างเหรอ ตาย ตายตายร้านไหนไม่เข้าด้วยหรอกครับเออ ครับ อุ๊ย จริงค่ะ อุ๊ย จริงๆอะทรมานแล้ว เนี่ย เออ โอ้โ ฮ ครับ เออ วัว โอ้ โอ้
เขาบอกเริ่มงานวันแรกนะนี่ขนาดวันแรกนะเนี่ย

วันนี้เราลากันไปด้วยความน่ารักของน้องแมวแปลงฝันนะคะและติดตามรายการถัดไป
เปิดปากกับภาคภูมิเราสามคนลาไปก่อน